ซึ่งเมื่อวานี้นะคะสำหรับการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครับ
ได้มีการตั้งไว้สองอย่างด้วยกันสำหรับการตรวจค้นครั้งนี้นะคะ

เรื่องแรกค่ะบอกว่าการข่าวนี้พบว่าเป็นการเตรียมก่อเหตุความไม่สงบ
หากเจ้าหน้าที่ใช้กำลังเข้าปิดล้อมวัดพระธรรมกาย
ในช่วงของการตรวจค้นเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ
ส่วนประเด็นที่สองยืนยันเลยนะคะบอกว่า
มีการวางแผนลอบปองร้ายผู้นำของประเทศค่ะ
เพราะมีการพบนามแฝงที่ชื่อว่าสหายหมาน้อย
รวมทั้งพบอาวุธปืนเป็นปืนที่สไนเปอร์ใช้

อาวุธสงครามและปืนชนิดต่างๆรวมสิบสามกระบอกกระสุนเกือบ หกพัน นัด
สิ่งเทียมอาวุธปืนแปดกระบอกวัตถุระเบิดสิบเอ็ดลูก
เครื่องปั่นไฟและเครื่องขยายเสียงรวมทั้งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
นี่หลายรายการนะคะถูกตำรวจยึดได้จากยุทธการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย
เตรียมการก่อเหตุความไม่สงบเรียบร้อยหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเขาก็สนที่กำลังการทำทลายแหล่งสะสม
อาวุธสงครามเครือข่ายนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือว่าโกติ
จำนวน เจ็ด จังหวัด มี เก้า จุดเป้าหมายด้วยกัน โดยอาศัยอำนาจตามคำสั่งคสช.
ควบคุมตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องได้เก้าคนนะคะ
โดยใน เก้า จุดเป้าหมายที่สำคัญก็คือ หนึ่ง จุดนี้ก็คือ
ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบตู้คอนเทนเนอร์ สองพันสองร้อยสาม ตู้
ตรวจแล้วนะคะเมื่อวานนี้ที่ใช้เวลาสองวันที่ตรวจยังไม่ครบนะคะ
ครึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งพัน ตู้โดยประมาณ
เพื่อที่จะหาตู้คอนเทนเนอร์เป้าหมายที่ต้องสงสัยว่า
จะมีการซุกซ่อนอาวุธสงครามเตรียมก่อความไม่สงบขึ้น
ซึ่งมีตู้ที่ฝากไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือจะเข้าสู่ปีที่ สาม
และเตรียมตรวจค้นตู้ที่เหลือต่อไป
วันนี้แปดโมงครึ่งนะคะเริ่มปฏิบัติการ
และสำหรับปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ
เนื่องมาจากช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสืบสวนหาข่าว
พบว่ามีกลุ่มบุคคลที่เป็นเครือข่ายของนายโกติ
ได้ร่วมกันวางแผนสะสมอาวุธ อาวุธสงคราม และวัตถุระเบิด
เพื่อที่จะเตรียมก่อเหตุความไม่สงบและการก่อการร้ายค่ะ
พบตรบอกว่ามีการชุมนุมกันที่บ้านของนายธีรชัย
คนที่ไปเจอตอนที่ไปตรวจบ้านของโกติ
ก็พบว่ามีการชุมนุมกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ของรายการสู้เพื่อสหพันธรัฐไทยของนายวุฒิพงศ์หรือโกติ
เมื่อวันที่ หก มีนาคมต้นเดือนในการปลุกระดมเรื่องของวัดพระธรรมกาย
และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พบเจอว่านายโกติใช้นามแฝงว่า
สหายหมาน้อยจัดรายการวิทยุออนไลน์ผ่านทางยูทูป
ในการที่จะอาฆาตแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อรัฐบาลคอสช.
แล้วก็กล่าวถึงการเตรียมการลอบสังหารพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมตรี
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรีด้วย
ตำรวจบอกว่ารู้ข้อมูลเบาะแสแบบนี้
ก็เลยเกิดเป็นปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ

บอกว่ารู้จักนายโกติรู้จักจริง
เอาตู้คอนเทนเนอร์มาฝากไว้นะฝากจริง

ยืนยันว่าไม่ทราบนะคะว่าในนั้นมีอาวุธสงครามนะคะ